แต่พอครั้งนี้เนี่ย เรายังต้องลุ้นเลยว่า จะถ่ายทอดไหม

เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เขายังยังทาบ มาราโดน่าไม่ได้
ก็คือเรื่องของการพาทีมชาติไปแชมป์โลก

มันจะจัดการแข่งขันออกมาได้ได้ดีขนาดไหน
หรือว่ามันจะผ่านลุล่วงไปได้ขนาด
ผมว่าในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่อังกฤษทำได้ดี

ผมยังมองว่าถ้าอังกฤษเจอกับฝรั่งเศสในทัวร์นาเมนต์ใหญ่
อังกฤษอาจจะไม่ผ่านฝรั่งเศส
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬา

มหากรรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะเปิดฉากขึ้นที่ประเทศกาตาร์
ก็เป็นครั้งแรกที่ชาติจากตะวันออกกลางเนี่ยได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน
ดังนั้นแขกรับเชิญในช่วงนี้นะครับ
ก็คงจะหนีให้พ้นผู้ที่คร่ำวอร์ดแล้วก็รู้ลึกรู้จริงในเรื่องของฟุตบอลโลก
นั่นก็คือพี่เอกฮิมสกุลครับแฟนพันธ์แท้ฟุตบอลโลก
คนแรกของเมืองไทยที่มาพูดถึงมนต์เสน่ห์ของบอลโลก
พร้อมกับแลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆมากมาย
โดยเฉพาะ World Cup ฉบับกาตาร์ในครั้งนี้
ที่ดูเหมือนจะมีกระแสด้านลบมากกว่าด้านบวก
จนถูกวิภาควิจารณ์จากแฟนบอลทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ส่วนหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ
ก็คือการวิเคราะห์เส้นทางลุ้นแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็

เป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ไปครอง
แล้วก็อาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้าย
สองซุปเปอร์สตาร์ดังแห่งยุคอีกด้วย
ไม่รอช้าครับก่อนบอลโลกจะเปิดฉาก
ไปคุยกับเขาเลยดีกว่าครับพี่เอกฮิมสกุลครับ
ฟุตบอลโลกครับในความทรงจำของพี่เอกครับ
อาจจะให้ช่วยทบทวนแล้วก็เล่าให้เราฟังหน่อย

ราะว่าก็เป็นแบบถึงระดับพวกแฟนพันธุ์แท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
วันนี้ก็เลยเชิญมาคุยว่ามันเข้าใกล้ช่วงฟุตบอลโลกแล้วนะครับ
อาจจะทวนความจำให้เราหน่อยเพราะมันเงียบมากพี่ฟุตบอลโลก

คือในในสมัยที่เราเด็กๆเนี่ย
สมัยผมผมดูฟุตบอลโลกอย่างจริงจังนะ

หก โอ้โหแล้วโฆษณาหรือบรรยากาศอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ในโรงเรียนประถมที่ที่ผมเรียนเนี่ย
มีจัดนิทรรศการ มีจัดบอร์ดเกี่ยวกับ
นักเตะที่ที่อยู่ในฟุตบอลโลกเงี้ย

เราเห็นปิเก้ที่เป็นมัสคอต
เราเห็นโฆษณาผ่านทางทีวี

เราต้องจับไปด้วยดูไปด้วยอะไรอย่างนี้

แต่ในในณวันนี้เนี่ยไอ้บรรยากาศที่มันใช้คำว่าอบอวลไปด้วยฟุตบอลโลกเนี่ยมันมันหายไป
ช่วงก่อนหน้า ฟุตบอลโลกสมัยก่อนๆเนี่ย เพลงฟุตบอลโลกมันจะมาแล้วสองเดือนก่อนหน้า
มันจะไปอยู่สติ๊กเกอร์ มันจะไปอยู่ที่กระเป๋ารองเท้าอะไรต่างๆ
แต่ตอนนี้ เคยได้ยินเพลงฟุตบอลโลกโปรโมทบ้างไหม
ผมเองยังจำไม่ค่อยได้เลยบอกต้องต้องบอกอย่างนี้ ถ้าไม่ไป search หาหรือไม่ไปไปตามจากข่าวอะไรอย่างนี้นะ
มันมันทำให้เราอินกับกระแสได้มากขึ้น
มันทำให้เราได้อีกเสน่ห์หนึ่งไปถึงโรงเรียนเราก็ไปคุยกันไปเล่าให้กันฟังเมื่อคืนดูอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ที่คนสมัยนี้อาจจะแบบเด็กเด็กรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนกับเราในสมัยก่อน
แต่พอครั้งนี้เนี่ย เรายังต้องลุ้นเลยว่า จะถ่ายทอดไหมถ่ายทอดช่องอะไรด้วยซ้ำไป
แค่นี้ก่อนสำหรับบ้านเรานะ อ่าอันนี้ ใช่ครับ

จริงครับแล้วก็ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการรับรู้เนี่ยเมื่อกี้เราคุยไปแล้วการรับรู้มันก็ยาก
ฉะนั้นเรื่องของการรับชมช่องทางมันเป็นปัญหามาตั้งนานแล้วเนาะ

แต่จริงๆคือเหมือนกับภาครัฐเขาก็ไปเขียนกฎนี้มันทำให้การซื้อลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วก็ราคาปัจจุบันด้วย
ผมว่ามันทั้งเรื่องของกฎมันเลยย้อนกลับมาโดยปริยายว่าเอกชนก็ฉันก็นิ่งดิ
เพราะยังไงเดี๋ยวสุดท้าย ภาครัฐก็อาจจะต้องซื้อเอง ค วัก อ่า คำว่า must have
หรือ เอกชนอาจจะเจอทั้งพิษเศรษฐกิจด้วยเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของการ ผิดลิขสิทธิ์ชมทางออนไลน์ด้วย
ทุกอย่างมันทำให้สมมุติผมเป็นสถานี ผมจะควักเงินซื้อลิขสิทธิ์แพงๆเพื่อที่จะ ให้เงินมันคุ้มกลับมากับการลงทุน
พอมันยังไม่มีใครที่เป็นเจ้าภาพอย่างจริงจังอะทุกอย่างมันมันก็เลยมันก็เลยเงียบ
เพราะว่าส่วนใหญ่ฟุตบอลโลกมันเตะกันช่วงเดือนมิถุนาต่อกรกฎาปิดลีกของยุโรปถูกไหมครับ
แต่ตอนนี้พอมันมาแข่งในประเทศกาตาร์ประเทศเจ้าภาพตอนนี้เนี่ย มีการขยับไปเตะในช่วงฤดูหนาวของบ้านเขาอย่างเงี้ย
มันก็เลยไปอยู่ช่วงพฤศจิกาธันวาลีกใหญ่ในยุโรปมันยังไม่จบเลย
แล้วก็ทำประตูได้ทุกครั้งที่เขาไปฟุตบอลโลก
และนั่นเป็นครั้งที่โปรตุเกสไปไกลที่สุด
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังยังยังไปไม่ได้ไกลเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
จะทำสถิติตรงนี้และถ้ายิงประตูได้อีกด้วย
ก็จะเป็นนักเตะคนแรกที่ทำประตูในฟุตบอลโลกติดกัน ห้า สมัย
มีมีนักเตะหลายคนมี มีโลธาร์ มัทเทอุสด้วยราฟาเอลมาเกสอะไรอย่างเงี้ยนะ

ดังนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยโรนัลโดตอนนี้ สาม
ผมเชื่อว่าการยังไงได้ลงสนามได้ลงแน่นอน
แต่ว่าเรื่องของการทำประตูเนี่ย
ในฐานะคนที่เป็นเป็นแฟนโรนัลโดคนหนึ่งก็ก็เอาใจช่วยเขานะ
แต่ว่าเขาจะพาโปรตุเกสไปได้ถึงฝันไหม
ที่ไปแพ้เยอรมัน
น่าจะเป็นอีกหนึ่งสมัยที่แฟนฟุตบอลอย่างพวกเราที่โชคดีได้ดูนักเตะสองซูเปอร์สตาร์คนนี้มา
มาได้เล่นในฟุตบอลโลกในครั้งนี้
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมันจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วไหม
มาเพื่อที่จะ พาทีมมาเล่นแล้วก็ลงเป็น super sub ทำสถิติ ให้ให้คนอื่นแบบเออทำลายไม่ได้เลยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ไหม
เยอรมันแชมป์เวิลด์คัพสองพันสิบสี่ก็ตกรอบแรกที่
อะไรยังไง ปกตินี่คือทำไว้ทุกสมัยไหมด้วยความอินของเราอะ ใช่
ใช่ครับคือคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมผมก็อาจจะทำจะทำเอาไว้นะครับ
คืออย่างอย่างในในในครั้งนี้เนี่ยผมเนี่ยทำไว้ว่าในรอบแรกเนี่ย หลังจากผ่านรอบแรกมาแล้ว
ทีมต่างๆ คือคือผมมองมองตามศักยภาพนะครับ ไม่ได้มองตามสัญชาตญาณ
ว่าอุ้ยมันน่าจะไม่เล่นไม่ดีหรอก หรือจะไปรอบสุดท้ายเนี่ย

และเบลเยียมจะเจอกับโปรตุเกส
อันนี้คือคู่สายบนก็คือจะเป็น

ก็สุดท้ายเนี่ยในนัดชิงชนะเลิศ

เลิศ อ่าอันนี้เท่าที่ผมฟังนะ ยังไม่ได้เห็นทั้งหมด ขออนุญาตอาจจะให้พี่เอกไล่ดู มีตกรอบแบบพลิกล็อกไหม ครับ
แปดทีมถึงเข้า มาเนี่ยเพราะว่าดูชื่อนี่มันคือทีมชั้นนำหมดเลยนะ อืม คือตกรอบเนี่ยผมเอา
อย่างเบลเยียมพบกับสเปนเงี้ยมัน มัน อืม

ผมก็เลยเลือกให้เบลเยียมผ่านสเปนมา
จริงๆคือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะเลือกเลือกตามเลือกตามที่ชอบเลยอะ

แต่เบลเยี่ยมมาเจอกับโปรตุเกสเนี่ยก็เลือกตามที่ชอบเหมือนกัน
ให้คริสเตียโนโรนัลโดผ่านเข้ามาเจอกับฝรั่งเศส

โอ้อันนี้มองเบลเยี่ยมซึ่งจริงนักเตะยุคทองเหมือนกันนะ
ถึงแม้ว่ามันจะแบบดูแบบค่อนจะแบบว่าเฮ้ยดีมาหลายหลายสมัย

ยังไปไม่ถึงคือมองว่าไปไกลที่สุดก็คือรอบแปดทีมสุดท้าย

มันจะมีไหมที่แบบว่าต้องมีทีมที่แบบ

หมายความว่าจะต้องมีทีมที่แบบเป็นยักษ์ใหญ่ตกรอบอะไรเงี้ย

คือยักษ์ใหญ่แล้วตกรอบเลยเนี่ย

โดยที่เจ้าภาพตกรอบนะ
ผมมองว่ากาตาร์ยังไงก็ไม่น่าจะผ่านเข้ามาเล่นในรอบที่สองได้
รองแชมป์กลุ่มในเวลส์นะครับ
แชมป์กลุ่มผมให้เป็นอาร์เจนตินา
แล้วก็รองแชมป์กลุ่มเป็นโปแลนด์

ซึ่งจริงๆสองทีมเนี้ยมันมันคู่คี่สูสีแหละ
อย่างที่บอกว่ามันต้องเลือกว่าโอเค

ผมให้เป็นทางบราซิล รองแชมป์กลุ่มเป็นสวิตเซอร์แลนด์

คือจริงๆพอฟังตามแล้วมันก็ก็ตามมาตรฐาน

แต่มันจะเป็นทีมที่ เรามันขึ้นไม่ถึงอะคุณเจนึกภาพออกใช่ไหม
คืออย่างอย่างในครั้งนี้เนี่ยทีมจากแอฟริกาเองก็ก็ไม่ได้มีทีมที่มันศักยภาพโดดเด่นนะ
อย่างในกลุ่มกลุ่มที่ผมให้เซเนกัลผ่านเข้ามาเนี่ย ก็คือเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกับ เจ้าภาพ
อย่าง กาตาร์แล้วก็เอกวาดอร์แล้วก็ฮอลแลนด์
ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าแชมป์แอฟริกาอย่างอย่างเซเนกัลน่าจะดีกว่าเอกวาดอร์ผมมองอย่างนั้น
แต่ในทีมแอฟริกาอื่นๆเนี่ยดูแล้วจะผ่านเข้ารอบมาเนี่ยมันมันลำบาก
อย่างตูนิเซียไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับเดนมาร์กกับฝรั่งเศสอย่างเงี้ย
ทีมที่อยู่ในในแอฟริกานะครับ อย่างโมร็อกโกไปอยู่กลุ่มเดียวกับโครเอเชียเบลเยียม
เราก็ไม่กล้าที่จะแบบ ถูกไหมใครใครจะไปกล้าให้ให้เขาแหวกเข้ามาใช่ใช่ใช่
และทีมอย่างไนจีเรียเองก็ไม่ไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยทำให้เราเรารู้สึกว่าครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่
เฮ้ยเราเห็นเลยว่าเฮ้ยโครเอเชียมันดีจริงว่ะหรือเบลเยียมมันสดมากอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมองลำบากม้ามืดอาจจะแบบโผล่ขึ้นมาลำบากหน่อย
เพราะว่าการจับสายหรือการกระจายไปตามกลุ่มเนี้ย
มันค่อนข้างมีทีมแข็งไปไปไปปักอยู่ในกระจายไปตามตามกลุ่มอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อังกฤษบ้างครับ ทีมที่พี่เอกเท่าที่จะฟังตามคือ
คือไม่ได้มาถึงในในรอบที่มันลึก มากพอ อ่าทำไมถึงมองแบบนั้น ใช่ ครับ
แล้วก็นี่คือทีมขวัญใจมหาชนนะ ของบ้านเรา
อังกฤษเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะต้องต้องต้องย้อนก่อน
กลุ่มที่จับออกมาเนี่ยอังกฤษค่อนข้างที่จะไม่ยาก
ใช่ไหมอังกฤษอยู่กับสหรัฐอเมริกา อยู่กับอิหร่านแล้วก็อยู่กับเวลส์
จริงๆผมว่า จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มในอังกฤษเนี่ยน่าจะมี
แต่ว่าเมื่อถึงเมื่อถึงรอบสุดท้ายเนี่ย ผมว่าด้วยด้วยมาตรฐานทีมเขา
แล้วก็อังกฤษในในรอบสุดท้ายจากฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ก็ทำผลงานได้ดี
ในยูโรก็ดี ผมว่าในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่อังกฤษทำได้ดี
ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งโอเคผมมองว่าผ่านแหละ
รอบ สิบหก ทีม ถ้าสมมุติว่าเซเนไม่ใช่เซเนกัลอาจจะเป็นเอกวาดอร์
หรืออย่างมากเป็นเจ้าภาพกาตาร์อังกฤษผ่านได้แน่นอน
แต่พอใน อารอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ย อังกฤษจะไปเจอฝรั่งเศส
ผมยังมองว่าถ้าอังกฤษเจอกับฝรั่งเศสในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ อังกฤษอาจจะไม่ผ่านฝรั่งเศส
ซึ่งดูแล้วทีเด็ดทีขาดของฝรั่งเศสในในในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆจะจะมีมากกว่าอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลับมาที่เรื่องของกาต้าตัวแทนของเอเชียเราซึ่งพี่เอกก็ได้วิเคราะห์ไปแล้วนะ
ซึ่งผมว่าหลายคนก็คงจะคงจะมองคล้ายๆกันว่าคือจะเก่งแค่ไหนก็คงไม่น่าหักปากกาเซียนผ่านเข้าไปถึงรอบสองได้ครับ
แต่ว่าถ้าเรากลับมามองเขาในฐานะเจ้าภาพ การจัดการแข่งขันหรือแม้แต่ตั้งแต่การประมูลในการเป็นเจ้าภาพ อืม
มันมีข่าวแบบที่ไม่ค่อยดีมาตลอดเท่าที่มองเนี่ย
หรือว่ามันจะผ่านลุล่วงไปได้ขนาดไหน?
คือที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าภาพที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เรื่องของ การจัดการแข่งขันระบบสาธารณูปโภคของเขายัง พูดง่าย
ยังยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยในขณะที่ฟุตบอลโลกเริ่มต้นขึ้นแล้ว
พวกเขาเริ่มทำก่อสร้างสนาม ลงมือโครงการของเขาตั้งแต่ปี สองพันสิบ
ปีมีข่าวว่าคนงานก่อสร้างเสียชีวิตเป็นหมื่นคนนะ
ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ สื่อต่างๆไปขุดคุยเรื่องพวกนี้มาแล้วมัน
มันกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของคนที่จัดการแข่งขัน
ในกีฬาทัวร์นาเมนต์ระดับใหญ่ขนาดนี้
ผมว่าปัญหาใหญ่ขนาดนี้
มันจะไปทำอะไรมากไปกว่านี้ก็ไม่ได้ละ
คุณควรจะต้องเลือกชาติที่พร้อมอะ

อยากให้กาตาร์เองก็ต้องต้องต้องต้องทำให้ดีที่สุดในครั้งนี้